นี่ก็เป็นเหตุอุกอาจเรียกว่าสะเทือนขวัญแล้วก็บีบหัวใจ
ใช่เมื่อมีรถเก่งคันหนึ่งขับพุ่งชนพันจ่าเอก
ในขณะที่พันธาเอกกำลังเดินข้ามถนน
ทำเขาแบบขาซ้ายขาด
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยเร่งแบบปั๊มหัวใจ
เพื่อยื้อสัญญาณชีพแบบนี้เลยค่ะ
ในขณะที่เขากำลังเดินข้ามถนน
แล้วก็ถูกรถเก๋งพุ่งชนจนขาซ้ายขาด
และสุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเขาไว้ได้นะคะ
จ่าเอกคันนี้คนนี้เขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ส่วนขาซ้ายของเขาถ้าคุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพ
จะมีบางช่วงบางตอนที่แบบเจ้าหน้าที่เนี่ย
ต้องเอาขาใส่ถุงดำแล้วก็แช่ในน้ำแข็ง
เพื่อหวังว่าเซลล์เขาจะยังอยู่แล้วก็นำไปต่อกลับคืน
แต่ท้ายที่สุดแล้วตัวคนเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ

ตำรวจสภ.สัตหีบรุดไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัย
บนถนนสุขุมวิทย์เส้นทางขาเข้าสัตหีบ
บริเวณด้านหน้าร้านรวมทรัพย์ลาบยะโส
ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ทีนี้ในที่เกิดเหตุนะคะคนเสียชีวิตทราบชื่อ
เป็นพันธาเอกเด่นชัยวัยสี่สิบสองปี
สังกัดฝูงบินสองกองบินทหารเรือ
ซึ่งเขาก็อยู่ในสภาพตอนแรกที่ไปเจอ
คือแบบหายใจรวยดินนอนจมกองเลือดอยู่แล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็หวังว่าจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้
พยายามเร่งปั๊มหัวใจกันสุดชีวิต
แต่สุดท้ายเขาก็ไม่รอดนะคะ
ซึ่งตัวเขาเห็นบอกว่ามีการแบบถูกชน
แล้วก็ร่างเนี่ยอัดกระแทกไปที่แท่นปูนแบรีเออร์
ทีนี้ทางด้านของสารวัตรสอบสวนสภ.สัตหีบค่ะ

เบื้องต้นเนี่ยจากการพูดคุยคนเห็นเหตุการณ์

เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนตายนั่งกินข้าว

รถกระบะนะคะจอดอยู่เกาะกลางถนน
ซึ่งเป็นจุดที่แบบเหมือนปิดกั้นการจราจร
เขาจอดทิ้งไว้กินลาบอยู่
กำลังจะเดินข้ามถนนไปเอารถ
แต่แล้วจู่ห่างเหลือเพียงแค่หนึ่งเมตร

ดันโดนรถชนจนกระทั่งเสียชีวิตเสียก่อน
ท้ายที่สุดแล้วเห็นบอกว่าคนขับรถเก๋ง

ตอนนี้ตำรวจต้องมีการเร่งล่ากล้องวงจรปิดนะคะ
เพื่อหาเบาะแสแล้วก็ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ